คุณผู้ชมคะมาดูกันเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อย
ฝนตกตลอดเลยค่ะ แล้วก็ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยตกมาทั้งคืนเลยนะคะ ที่จังหวัดแพร่ค่ะ ค่ะ
ฝนตกหนักจนกลายเป็นว่าน้ำมันทะลักเข้าท่วมสองหมู่บ้าน
แล้วมันมาเนี่ยมันมาแบบรวดเร็ว
ตอนนี้ล่าสุดที่ทราบคือมีคนสูญหายแล้วหนึ่งคนนะคะ
ฝนตกที่จังหวัดแพร่อย่างที่บอกค่ะจริงๆตั้งแต่เมื่อคืนแหละ
เขาบอกว่ามันหนักตลอดหนักจนถึงเช้าวันนี้
ทีนี้ที่บ้านแม่ลัวค่ะตำบลสวนเขื่อนอำเภอเมืองแพร่
ปริมาณน้ำฝนเนี่ยมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรค่ะ
แล้วก็เกิดน้ำป่าเนี่ยไหลหลากเข้าท่วมในพื้นที่
ชาวบ้านเองโกลหนกันมากเลยนะขนของขึ้นที่สูง
เนื่องจากน้ำป่าทะลักเข้าท่วมอย่างรวดเร็ว

แล้วที่บ้านป่าห้วยอ้อยอยู่ที่หมู่ห้าตำบลบ้านเวียงอำเภอร้องกวางค่ะ
ซึ่งก็เป็นหมู่บ้านในป่าก็เกิดน้ำป่าไหลหลากเหมือนกัน
ตอนนี้อย่างที่บอกว่ามีคนสูญหายแล้วนะคะหนึ่งราย
ทราบเบื้องต้นว่าเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
ขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ทำการเร่งค้นหานะคะ
แล้วก็จะมีการติดต่อหน่วยงานทั้งหมดเนี่ยเข้ามาทำการช่วยเหลือนะคะ
ก็ขอให้เขาปลอดภัยตอนนี้ก็ส่งกำลังใจไปให้ทุกพื้นที่นะคะ
โดยเฉพาะที่จังหวัดแพร่ก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักจริงๆค่ะ